ขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
วันนี้ก็ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ซ้อมในเรื่องของฟิสเน็ตครับเพื่อเป็นการสร้างพละกำลัง
ก่อนที่จะลุยกับสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
โดยความเคลื่อนไหวก่อนทำศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบเก้า
ในนัดที่สามนะครับที่จะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรต

ทางด้านซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ
นำนักเตะเข้าห้องฟิตเนสออกกำลังกายตามโปรแกรมนะครับ
เพื่อฟื้นฟูและเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย

ก่อนที่จะมีโปรแกรมซ้อมอีกครั้งในช่วงเย็นวันนี้

เพราะว่าเรามีเวลา เก้าวันสิบวัน นะครับ
ก็เป็นเช้าเย็นซะหน่อยนะครับแล้ว
หลายๆคนที่ ไม่ได้ลงเล่นในเกมที่ผ่านมาก็มี
บางคนที่ลงเล่นแล้วก็ให้ให้กลับมาสู่สภาวะปกติ
จากนี้นะครับหัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติไทยครับ
รอบรองชนะเลิศในนัดแรกนะครับ
พบกับอัลจาอิสจากกาต้าซึ่งเป็นอัลอายครับ

ลงสนามให้กับอัลอายเนี่ยถึงเจ็ดคนนะครับ

ขณะที่ตัวผู้เล่นเองก็เน้นความสามารถเฉพาะตัวสูงครับ

ตัวเด่นอย่างโอมาอับดุลรามานที่ในเกมนี้ยิงไปหนึ่งลูก

หากในวันที่เจอไทยนั้นเขานั้นเล่นได้อย่างท็อปฟอร์มขึ้นมา
ก็ถือว่าเป็นงานยากของไทยนะครับ
แต่ก็ได้หาวิธีรับมือเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ได้กล่าวว่าทีมชาติไทยนั้นจะต้องพยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุด
เป็นทีมที่แข็งแกร่งและน่ากลัว
โดยทีมชาติไทยนะครับจะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่ สาม พบกับสหรัฐอารับเอมิเรตในวันที่ หก ตุลาคมนี้
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาของไทยจากนั้นครับจะเดินทางสู่ประเทศอิหร่าน
เพื่อแข่งขันในนัดที่สี่ครับพบกับอีรักษ์ในวันที่สิบเอ็ดตุลาคม